คือวันนี้เนี่ยมีคุณแม่ของผู้ที่เป็นกำลังพลแล้วก็อยู่ในยี่สิบสามนายที่ยังหากันไม่เจอ
ยังศูนย์หายอยู่นะครับคุณแม่ของพลทหารเจมส์นะครับ
คุณแม่บอกว่าทุกวันนี้ก็เฝ้ารอทุกวันแล้วฮะ รออย่างมีความหวังหวังว่าจะมีปฏิหารกับลูกชาย
ก็อยากให้ลูกกลับมา มีชีวิตอะ ถึงจะ ขาล้างข้างแตกหัวแตกอะไรก็ไม่เป็นไร
ก็อยากให้มีชีวิตอะค่ะ อยากให้ปฏิหารมันมีอะค่ะ
นี่คือคุณแม่ของพลทหารจิราวัตรทูบหอมนะฮะหรือว่าพลทหารเจมส์นะครับ
คุณแม่ชื่อผ่องศรีนะฮะบอกว่าอยากให้มีปฏิหารเกิดขึ้นกับลูกชาย
หลังจากที่ศูนย์หายไปจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
ไม่ว่าลูกชายจะกลับมาสภาพไหนขอให้ลูกรอดนะครับ
แม้จะผ่านมาแล้วตอนนี้เนี่ยหกสิบเจ็ดชั่วโมงจะเจ็ดสิบชั่วโมงแล้ว
ทางคุณแม่ของพลทหารเจมส์เดินทางมาจากจังหวัดระยองนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากทราบข่าวว่าลูกชายเป็นหนึ่งในยี่สิบสามคนที่ตอนนี้ยังศูนย์หาย
แล้วลูกชายเนี่ยเป็นคนที่มีรูปถ่ายถ่ายรูปคู่กับพลทหารชนันยูแก่นศรียา
ซึ่งเพิ่งค้นหาเจอเมื่อวานแล้วก็รอดชีวิตนะครับคุณแม่บอก
คุณแม่บอกว่าจนถึงตอนนี้ยังรอคอยอย่างมีความหวัง
อยากให้มีปฏิหารอยากให้ลูกชายรอดชีวิตกลับมา
ถึงจะบาดเจ็บถึงจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นไร โดยเชื่อว่าในขณะนี้
ถ้าลูกชายไม่บาดเจ็บแม้จะผ่านมานานหลายชั่วโมง
แต่เชื่อว่าเขาจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ถ้าจะกังวลก็คือเรื่องของสภาพอากาศในทะเลที่แปรปรวนตลอดเวลา
นี่คือพลทหารเจมส์นะฮะที่อยู่ซ้ายมือนะครับ
ส่วนภาพที่วงแดงเอาไว้ตรงกลางเนี่ยนี่คือพลทหารชนันยูแก่นศรียา
เมื่อวานเนี่ยไปค้นหาเจอแล้วก็รอดชีวิตมาได้
คุณแม่บอกนี่ลูกชายซ้ายมือพลทหารเจมส์
คุณแม่บอกว่าตลอดเวลาที่ฝ่ายอำนวยการเวลาเจอใคร
หรือประกาศรายชื่อเกี่ยวกับภารกิจการช่วยเหลือว่าเจอตรงไหนอย่างไร
ก็ได้แต่น้ำตาไหลแล้วก็ลุ้นตลอดเวลาว่าจะมีลูกชายของตัวแม่หรือไม่
ซึ่งผ่านมาสองสามวันแล้วแม่บอกว่ายอมรับว่าก็มีทำใจไว้บ้าง
แต่ลึกก็ยังมีความหวังอยู่ สองคืนแรกนี่นอนไม่หลับเลย
แต่เมื่อคืนนี้มีหลับได้บ้างเพราะความอ่อนเพลีย พร้อมกับฝากบอกว่าไม่ว่าลูกจะอยู่ที่ไหน
ขอให้พลทหารเจมส์รู้ว่าแม่รักลูกมากอยากบอกว่าเป็นห่วงมาก ขอให้กลับมาอย่างปลอดภัย
มันก็ตื่นเต้นเนอะมันก็คิดว่ามีลูกเราหรือเปล่าแล้วก็ มันก็น้ำตาก็ไหลเนอะ
ตอนนี้บอกคือทำใจ

แต่ก็ยังมีความหวังอยู่ ก็มันก็ตื่นเต้น
คุณแม่ของพลทหารเจมส์บอกว่าได้คุยกับลูกชายครั้งสุดท้ายทางแชทนะครับ
เป็นแชทไลน์ที่ลูกชายเนี่ยส่งมาเมื่อ สิบหก ธันวาคมนะครับวันศุกร์นะครับ
ซึ่งลูกชายเนี่ยส่งมา บอกว่าฝากให้แม่ดูแลแฟนสาวด้วย
เดี๋ยวต้องขึ้นเรือหลวงสุโขทัยไปชุมพร อาจติดต่อไม่ได้สามวัน
นี่ส่งภาพมาด้วยนะครับ บอกว่าในทะเลจะไม่มีสัญญาณคุณแม่ก็พิมพ์ตอบกลับไปบอกไม่ต้องเป็นห่วง
หลังจากนั้น ก็ไม่ได้คุยไม่ได้เจอกันอีกเลย ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นกำลังพลที่ยังศูนย์หายรอการค้นหาอยู่
บอกว่ายังไม่อยากจะตั้งคำถามนี้ไปถึงทางกองทัพเรือนะครับ
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์วิกฤตในการค้นหาผู้ที่ยังศูนย์หาย
เชื่อว่าทางกองทัพเรือแล้วก็ทุกหน่วยงานทำกันอย่างเต็มที่แล้ว
ตอนนี้เขาก็มาดูแลอย่างดีทั้งเรื่องของ
การอยู่อาศัยหรือว่าที่พักในการติดตามข่าวสารต่างในการค้นหา